เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าเพิ่งที่จะได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้วก็เห็นภาพชัดเจนเลย
เป็นกรณีที่มีวัยรุ่นผู้ชายสองคนอายุสิบเก้าขี่รถจักรยานยนต์กันมา
อยู่ดีมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามมาตะโกนเรียกให้จอด
พอจอดปุ๊บไอ้ที่ตามมามันมากันหลายคนหลายคันมันไปรุมทำร้ายเลยแบบเนี้ย
คนที่ถูกรุมทำร้ายคืองงมากไม่รู้อยู่ดีทำไมถูกรุมขนาดนี้
แล้วดูสิกระทืบเหมือนแบบโดนที่หัว
นี่คนนี้จะมาเตะเขาเตะวืดด้วย
เนี่ย ทำร้ายกันแบบเนี้ย และไอ้คนทำร้ายมันพูดว่าก็เพราะเพื่อนนี่แหละ โอ้โห
หมายถึงเพื่อนของสองคนที่ถูกทำร้ายอะนะสาเหตุคือเพราะเพื่อนนั่นแหละ
ก็ไม่รู้ว่าไอ้เพื่อนมันไปทำอะไรเนี่ย เขาบอกไม่รู้เรื่องเลย
คือไอ้ที่มันขี่ตามมันตะโกนบอกจอดจอดจอดรถเขาก็ไม่รู้เขาจอดเห็นไหม
เขาก็จอด โอ้มันประกบหน้าประกบหลังเลย เขาก็จอดตามที่มันบอก แล้วมารุมเลย
มารุมเลย เนี่ย ริมถนนพหลโยธินขาล่องค่ะ โอ้โหดูดิ
นี่จังหวะนี้โชคดีนะฮะที่ ที่ไม่โดนอะก่อนถึงโรงเรียนพดุงปัญญาค่ะ
ตำบลไม้งามอำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ จากคลิปภาพนี้นะคะ
จากภาพจากกล้องวงจรปิดนี้เราก็เลยไปถามคนเจ็บอะค่ะ
บอสเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ในแชมป์เป็นคนซ้อนนะคะครับ
ทั้งคู่อายุแค่สิบเก้าก็บอกว่าคืนวันที่เจ็ดกันยายนเนี่ย
เขาก็อยู่หอเพื่อนที่รู้จักกันปรากฏว่าเพื่อนบอกว่าไปรับหน่อย
เมาอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งกลับไม่ไหว ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปรับ
พอไปถึงก็เลยให้แชมป์นั่งอยู่ในร้านก่อน
แล้วบอสก็พาเพื่อนที่เมาไปส่งหอ พอส่งเพื่อนคนที่เมาเสร็จปุ๊บ
ก็ย้อนกลับไปรับแชมป์ พอไปรับแชมป์ที่ร้านออกมาได้แป๊บนึง
ก็แวะซื้อข้าวเหนียวหมูทอด จู่จู่พอขี่กลับเนี่ยนะ
มีเนี่ยแก๊งวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์กันมาหลายคันขี่ตาม
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลยว่าขี่ตามมาทำไม ตะโกนบอกให้จอดให้จอด
เขาก็จอดตามพอจอดปุ๊บมันก็มาทำร้ายอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะ
ร้ายเสร็จแล้วเขาก็มาช่วยพยุงผมก็งงมาพยุงพยุงผมกับเพื่อน
แล้วก็สตาร์ทรถให้แล้วก็บอกว่ากลับรีบกลับบ้านอะไรประมาณนี้
เขาบอกว่าที่มึงโดนเนี่ยก็โดนเพราะเพื่อนมึงไม่ได้ถามตอนนั้นมึนมึน
เขาให้ผมครับผมก็รีบกลับเลยกลัวครับก็หลังหลังมาก็มาถามก็รู้ว่า
น่าจะ กินเหล้ากันแล้วส่งเสียงดังอย่างเงี้ยแล้วผมกับเพื่อนผมก็ ไปอยู่ในนั้นด้วย
เพื่อนผมไปอยู่ในวงนั้นด้วย ผมนั่งรออยู่ในร้าน อยู่กับเพื่อนอีก
อยู่กับเพื่อนแล้วคราวนี้เพื่อนผมก็ดังพูดแบบพูดเสียงดังอะไรอย่างนี้
ข้างเขาก็ไม่ชอบพูดจาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พอขับไปซื้อข้าวเหนียวคนที่พูดรู้ตัวว่าจะมีคนไล่ตี
ก็เลยขับไปแล้วพวกผมไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาจำได้ว่าผมนั่งโต๊ะเดียวกับคนที่พูด
จริงก็ไม่จำเป็นนะฮะถ้าเขาจะตีเขาจะตีคนที่พูด
มันก็ไม่จำเป็นที่ตีตีผม สวยไหมครับผม สวยคิดว่าสวยมาก
และเนี่ยค่ะผู้ปกครองของทั้งคู่เขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ที่สพเมืองตาก ผู้ปกครองของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ผู้ปกครองของทั้งคู่ที่ถูกทำร้ายเขาก็มาเจรจากันค่ะ
ก็ตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันไปกลุ่มที่ก่อเหตุยังเป็นเยาวชนอยู่
พนักงานสอบสวนก็เลยให้มาตกลงกันนะคะแต่ตอนตกลงกันเราไม่มีภาพนะ
เขาไม่อนุญาตให้บันทึกภาพนะคะเพราะว่ากลุ่มก่อเหตุก็ยังเป็นเยาวชนอะนะ
พ่อของในแชมป์คนเจ็บอะค่ะนายพิชิตสุกเกษมบอกว่า
เจรจากันแล้วกลุ่มวัยรุ่นที่มารุมทำร้ายมีหกคนนะคะ
เขาจะจ่ายค่าเสียหายให้กับในบอสและในแชมป์ที่ถูกทำร้ายเนี่ย
คนละห้าพันพ่อบอกว่าก็ต้องยอมอะ
ครับเอาจริงจริงมันก็ไม่ได้คุ้มกับอาการบาดเจ็บนะ
แต่ก็ไม่อยากเสียเวลาไปฟ้องร้องฝ่ายนู้นก็เป็นเยาวชน
ก็เลยอะจบกันแค่นี้ แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้น
พ่อของแชมป์บอกว่าพ่อเคยเห็นแต่ในข่าวนะ
คาดคิดเลยจะมาเกิดกับลูกชายพ่อแบบนี้
หนักกว่านั้นมันไม่คุ้มหรอกห้าพันบาทเนี่ย
เจ็บเพราะเพื่อนนะ ลูกผมนะเจ็บเพราะเพื่อน
จนวันนี้มันมาเกิดกับลูกเราความรู้สึกของพ่อแม่ก็แย่
ยังมันไม่ค่อยลืมเท่าไหร่ยัง เจ็บเจ็บปวดอยู่
ตินักข่าวของเราก็พยายามจะคุยกับผู้ปกครองของวัยรุ่นกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะ
แต่เขาก็กลับออกไปจากโรงพักแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
ติก็เลยโทรศัพท์ไปหาไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ของหนึ่งในวัยรุ่นที่ก่อเหตุบอกว่าก็เป็นไปตามวัยอะบอกว่าก็ลูกชายยังวัยรุ่นอะ
ก็ตระเวนเที่ยวเตรตามภาษาวัยรุ่นก็กินเหล้าอะ
แล้วก็ปกติลูกก็เป็นเด็กดีนะอีกแล้วอะปกติลูกก็เป็นเด็กดีนะ
ครับ แล้วปกติน้องน้องเป็นคนยังไงครับผม น้องเป็นคนก็ดีกับแม่ทุกคนอยู่แล้วค่ะ ดีกับแม่ทุกคน อ่ามันก็เหมือนกับลูก